ทำกิจกรรมเพื่อสังคมมาอย่างต่อเนื่อง
อย่างล่าสุดเนี่ยค่ะเขาไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ

เมื่อปีก่อนนี้ควักเงินเกือบครึ่งล้าน
ช่วยเหลือเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบจากราชบุรี
ที่ป่วยด้วยโรคลิ้นหัวใจรั่วค่ะ
คือเหมือนกับมอบชีวิตใหม่ให้กับหนูน้อยคนนี้นะคะ
มาปีนี้เจ้าตัวขอต่อยอดกับโรงพยาบาลรามาธิบดี
จัดงานประมูลภาพถ่ายคนดัง
คือเราตั้งใจว่าทุกปีเราอยากจะทำ
เรื่องสักเรื่องที่เราคืนกลับกับสังคม

ปีนั้นก็เป็นเรื่องนี้
ผ่าตัดปึ้งสามเดือน
น้องฟื้นแล้วก็หมายถึงว่าหายเลยอะครับ
แล้วก็กลับไปเรียนได้เลย

เรื่องดีเรื่องบุญเราไม่ควรเก็บไว้คนเดียว
เราก็กระจายให้ทุกคนเนี่ยที่อยากจะมีส่วนร่วมเนี่ย
รูปทุกรูปเงินประมูลทุกประมูลไม่หักค่าใช้จ่าย
จะส่งตรงถึงผู้ป่วยโรคทาราซิเมีย
โอ้โหปีก่อนก็เกือบครึ่งล้านเนี่ย
มาดูยอดบริจาคปีนี้กันนะคะคุณผู้ชม
ส่วนคำถามยอดฮิตหลังแต่งงานกับสาวเมธัน
เมื่อไหร่จะมีเบบีสักทีนึง
หรือว่ากำลังปั๊มอยู่ไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ
หน้าเนี่ยอยากมีแล้วพี่
ใช่เราทำบ้านแล้วบ้านเรายังไม่พร้อม
คือเราจะมีสมาชิกใหม่เนี่ยบ้านเราก็ต้องพร้อม
ก็เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวลุ้นกันก็ขอสร้างบ้านก่อน

เรียกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนนะคะแต่พี่โดม